คุณผู้ชมดูไปนะจะบอกให้นะตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนไม่ได้มีแบบนี้หรอกนะ

กิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดแต่ไปไปมามันกลายเป็นหลักกิโลผีเฮียนไปแล้ว
อยู่ตรงริมถนนสาย ศรีขอรภูมิรัตนบุรีบ้านหนองจอกตำบลคาละแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ค่ะ
คุณผู้ชมครับชาวบ้านเขาไปขอโชคขอลาบกันอย่างคึกคัก
เขาว่ากันว่าคนดวงดีได้โชคแบบรัวยี่สิบงวดเข้าไปแล้ว
อะไรจะเยอะขนาดนั้น โอ้ยี่สิบงวดเลยเหรอ?
ใช่แล้วล่ะครับไปถามหนึ่งคนก็คือนางอุทรสดชื่น
เอาล่ะเดี๋ยวจะเจอกับผู้หญิงคนนี้เขาใส่เสื้อสีแดงมานะในภาพเดี๋ยวจะได้เห็น
เธอบอกว่าเธอขนญาติพี่น้องมาเต็มรถกระบะเลย
เพื่อมาขอของดีของเด็ดจากที่นี่นี่แหละ
แล้วก็ให้ลูกสาวลูกเอ้ยลูกไหนลูกก็มากับแม่แล้วเนาะ
ช่วยล้วงไข่ในหายให้แม่หน่อย

กองแกงนี่ลูกนี่เกาะอยู่ด้านหลังเนี่ยเห็นไหม
เออเอาล่ะมันไม่ใช่ลูกเหรอใครให้ใครล้วงเนี่ย

ลูกไม่ยอม เออเอางี้ก็ได้มาตามนี้แหละ แล้วก็เชื่อว่าจะมีโชคมีลาบกันอีกแล้ว
เคยให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านที่แวะสัญจรผ่านไปผ่านมา

บริเวณตรงนี้มันเหมือนเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง

แบบว่าเหมือนแบบไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
แล้วพอมันมีคนคนหนึ่งเหมือนกับว่าเขาบนขอให้ได้โชคลาภ
ถ้าหากได้ตามนั้นจะมาตั้งศาลให้เลย

มันกลายเป็นว่าจุดนี้เป็นจุดใหญ่ไปเลยครับน้องใบตอง

เลขหลักกิโลเมตรนี่แหละที่มันอยู่ตรงนั้นตรงนี้

เลขมันก็มีอยู่เท่านี้นะคุณ

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเห็นมันมาเรื่อย

ก็ว่ากันไปเรื่องความเชื่อดูแล้วใช้วิจารณญาณครับ